มาดูจับงูเขียวครับ

แย่ไปแน่ แย่จะพูดขึ้น อืมแย่ไปเร็วไปเร็วแย่ไปเร็ว

เออ อย่าเพิ่งอย่ามาเอ้า มดไม่เข้า

ไม่ใช่ โอ้โห

ตะมอนไม่เข้าอะหัวของของตะมอนไม่เข้า

ไป ไปเลยไปเลย ไปนะ เฮ้ย เฮ้ยรัดแล้ว
ไม่ต้องกลัวแกะเร็ว เอา แกะปล่อยไม้ปล่อยไม้แกะแกะ แกะไป จิกดึงไหม แกะ ไม่ใช่แกะแกะโยนออก เอาราบไปข้างหลัง มันแกะเนื้ออยู่
แบงค์ หยิบแบงค์ตัวหยิบแบงค์ตัวหยิบแบงค์ตัว ไม่รัดแล้วไป
มัดมืออยู่ เฮ้ย นึกว่า
ต้องกลัวเปิดแล้ว

มันไม่ยืดตัว เอาไง ยกขา ดึงดิดึงดิ ยกขา
เอาไง หมุนหมุนนี่แบงค์หมุนนี่ เขาจะไม่ได้ นี่เนี่ย
ดึงไม่ได้ ไม่ได้ เอาไง จะเอาไงบอก ดึงมือดึงมือ
มามา เร็วเร็ว ทางไหน เอาไงแซงเอาไงต่อ ต่อ เอาเชือกออกจากเอาพี่ลินมาเอาเชือกออกให้หน่อย โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวบูถุงเท้า นั่นที่ขาแล้ว โอ้ย ขาไงถอด ด้วย
ได้ไหม ได้ ไม่ได้ กระบวนไปเรียน

ยังดุเลยครับตัวนี้ ขึ้นไปเพิ่งเอานี่ก่อนมือก่อนไม่มีแรง
มันใส่ไม่ได้ครับกระสอบมันใส่ไม่ได้มันมันใหญ่เกินครับ